คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของร่างทรงกันหน่อยนะคะ
คือเราเล่าคุณผู้ชมไปเนี่ยหลายเหตุการณ์
ร่างทรงก็อ้างว่าองค์เทพแต่ละองค์เทพเนี่ย
ก็องค์เทพแปลกก็มีโดราเอมอนก็มาครับ
คือมีหลายเรื่องราวอะค่ะแต่สิ่งที่เราพยายามนำเสนอเนี่ย
ก็คืออยากจะหาคำตอบว่าเรื่องของร่างทรง
มันเป็นเรื่องจริงไหมหรือมันเป็นเรื่องหลอกลวง
ถ้ามันเป็นเรื่องหลอกลวงจะเอาผิดได้ไหม
การดำเนินคดีคดีความเนี่ยมันจะผิดในลักษณะไหนยังไงได้บ้าง
คนนึงแน่ที่เขาบอกว่าเดินหน้าเอาผิด
ร่างทรงที่หลอกลวงก็คือนายอัจฉริยะ
ก็เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยไม่ได้แบบ
บอกว่าร่างทรงทุกคนหลอกลวงนะไม่ได้เหมารวมทั้งหมด
คือเขาเองเนี่ยเขาก็เชื่ออยู่บ้าง
ร่างทรงองค์เทพจริงน่าจะมีอยู่
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ก็คุยกับตินักข่าวของเรา
คือนายอัจฉริยะบอกว่าก็เคยเห็นนะ
ร่างทรงที่น่าเชื่อที่มีองค์ลงแสดงอิทธิฤทธิ์เดินลุยไฟ
ใช้มีดดาบทิ้มแทงร่างกายแต่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ย
เคยเห็นแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับมีร่างทรงที่อ้างตัว
ว่าเป็นร่างทรงแล้วก็ไปหลอกลวงเอาเงินทองของคนหลงเชื่อ
เช่นเรียกเก็บเงินค่าครูถึงเขาจะอ้างว่าไม่ได้บังคับก็ตาม
แต่อันนี้มันเป็นลักษณะที่อาจจะเข้าข่ายหลอกลวงได้
เพราะไปหลอกให้คนหลงเชื่องมงายเรียกเก็บเงิน
ทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักเพื่อต่อยอดธุรกิจของตัวเอง
ลักษณะแบบนี้มันไม่น่าเชื่อถือ
ตอนนี้ก็เลยเตรียมรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบนะคะ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับร่างทรงองค์เทพต่าง
โดยเฉพาะร่างทรงที่อ้างถึงองค์กษัตริย์ต่าง

ว่ามาประทับร่างเนี่ยค่ะนายอัจฉริยะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาหลักฐานไป
เดินหน้าเอาผิดไปแจ้งตำรวจแน่นอนนะคะ
เพราะนอกจากจะเป็นการมอมเมาประชาชน
การกระทำลักษณะแบบนี้มันเป็นเหมือนทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้ด้วย
ภาครัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยมีความคิดอย่างไรที่
เราจะปล่อยให้สังคมไทยมีร่างทรงหลอกลวงแบบนี้ทั่วประเทศเหรอ
เพราะอย่าลืมว่าในการหลอกลวงครั้งนี้มีเม็ดเงินเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทต่อปีนะ ให้กับให้กับร่างทรงพวกเหล่านี้
ซึ่งทุกคนอาจจะมองข้ามอย่างที่ผมเมื่อกี้ยก
ยกตัวอย่างของมุนีถ้าวันหนึ่งร้อยเก้าบาทเนี่ยต่อคนเนี่ย
ถ้าเกิดมีคนหลงเชื่อร้อยคนก็วันละเป็นหมื่นแล้วเดือนหนึ่งตั้งสองสามแสน
ใช่ไหมปีหลายล้านอะก็จะมีร่างทรงแบบนี้ทั่วประเทศหากินเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นพันคนแล้วผมถามว่าวันนี้นี่เฉพาะ
นี่ร้อยเก้านะและที่อื่นอาจจะมากกว่านี้อีกถูกไหม
ซึ่งอาจจะมีถึงเข้าข่ายคือหลอกลวงเอาทรัพย์สินอื่น
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นอะไรต่างเหล่านี้
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงและน่าตกใจ

ร่างทรงพระเจ้าตากศิลปมหาราชเนี่ย
ซึ่งจะมีการแจ้งความดำเนินคดีในวันจันทร์นี้สิบโมง
พอพูดถึงร่างทรงก็ทำให้เรานึกถึงหมอปลา
หมอปลาก็เป็นคนที่ออกมาตำหนิ

แต่หมอปลาเองเขาก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าแล้วหมอปลาล่ะ
หมอปลาจริงแล้วก็เข้าข่ายไหม
มันไปใกล้เคียงกับความเป็นร่างทรงไหม
ร่างทรงเองก็ถามแล้วหมอปลาแตกต่างกับจากพวกเขายังไง
ใช่แล้วหมอปลาก็อ้างว่ารักษาคนป่วยคนจิตเวทอะไรต่างเนี่ย
ติก็เลยถามนายอัจฉริยะว่าเนี่ยมองยังไงเรื่องหมอปลา
เรื่องของหมอปลานายจีรพันธ์เพชรขาวเนี่ยนะคะเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า
นายอัจฉริยะบอกว่าการรักษาของหมอปลาอาจจะดูไม่เข้าข่ายหลอกลวง
เพราะเป็นการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการป่วยจิตเวท
ที่รักษาด้วยการนำโซ่มาล่ามขาไว้ไม่ให้ไปไหน
ให้กินน้ำต้มเมล็ดพริกไทย
การรักษาแบบนี้เนี่ยถึงแม้หมอปลาจะบอกว่าไม่ได้หลอกลวงเรื่องของเงินทอง
คือไม่ได้เรียกเงินอะไรแต่คนรอบข้างของหมอปลา
ได้รับผลประโยชน์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเนี่ย
ตัวหมอปลาคุณอัจฉริยะมองว่าไม่มีปัญหา
ใช่มันไม่ได้เข้าข่ายหลอกลวงอะไรเพราะตั้งใจจะรักษาคน
แต่คนรอบข้างที่ได้ผลประโยชน์ไปด้วยเนี่ยมันอาจจะเข้าข่าย
มันมีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรคืนกลับมาที่คนรอบข้างหรือเปล่า
ส่วนภรรยาของหมอปลาอ้างตัวว่าเป็นหมอ
แล้วก็รักษาเหมือนกับมีเข็มฉีดยาไปฉีดให้กับคนที่ไปรักษา
ทั้งที่ไม่มีความรู้เฉพาะทางอันนี้
อัจฉริยะบอกว่ามันอันตรายกับคนที่ไปรักษานะ
แล้วก็อาจจะดำเนินการกับภรรยาของหมอปลา
หมอปลาในส่วนของผมเองผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
แต่ในส่วนของแฟนเขาเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องดำเนินคดีกับเขา

คือหนึ่งเขาอ้างตัวเป็นแพทย์
การที่คุณไปฉีดยาเนี่ยถือว่าคุณเป็นแพทย์นะ
เพราะตามกฎหมายเนี่ยนะครับพรบเนี่ยนะครับของสาธารณสุขเนี่ย การแพทย์เนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ฉีดยาคุณไม่ใช่เป็นแพทย์

เพราะคุณไม่ใช่เป็นหมอถูกไหมครับ
คุณจะจบอะไรมาก็ช่างแต่คุณไม่ใช่เป็นแพทย์
คุณไม่มีสิทธิ์รักษาและคุณไม่มีพรบประกอบโรคศิลป์ดังนั้นถือว่าคุณผิดอยู่แล้วกฎหมาย ก็แน่นอนแหละครับว่าพอนายอัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
เอาจริงเอาจังถึงขั้นจะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะกับเหล่าร่างทรงทั้งหลายเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องมีคำถามว่าอ้าวแล้วเกิดที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือศรัทธาล่ะ อืม
ต้องยอมรับว่าอยู่คู่กับสังคมไทยมานานนะนะ
ทรงเจ้าเข้าผีหาเลขเด็ดขูดต้นไม้ขอหวยอะไรพวกนี้นะครับ
อาจริยะบอกว่าในส่วนของบรรดาร่างทรงที่หลอกลวงเนี่ย
กระทำของเขาอาจจะทำให้ประชาชนตาสว่างขึ้นมาด้วยซ้ำ
และพร้อมที่จะท้าพิสูจน์กับเหล่าร่างทรงองค์เทพทั้งหลาย
ว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
ก็ขึ้นอยู่กับสังคมไทยต้องช่วยกัน
แต่อย่างน้อยผมอยากเตือนภัยพี่น้องประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อนะครับ

คุณเครียดคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสภาพเศรษฐกิจ

เราต้องรู้จักนะครับอดทน
และที่สำคัญคือถ้าเรามีสิบเราต้องกินห้า
ไม่ใช่เรามีสิทธิ์แล้วเราไปเล่นการพนัน
สุดท้ายต่อให้มีร้อยก็ไม่พอ
วันนี้ทุกคนต้องอยู่ลักษณะของความพอเพียงของเราเอง

หมดแหละ ผมถามพี่พี่หวั่นไหมที่ว่าจะตอนเนี้ยเราเป็นเราจะต้องไปสู้กับพวกเหล่าทวยเทพและเออศิษยานุศิษย์ของเหล่าทวยเทพนี่เราหวั่นไหม
ผมผมกล้าพิสูจน์หมดแหละ ถ้าเขาเอาพิสูจน์กับผมก็ได้ใครก็ได้
ผมมีถ้าเขาเป็นร่างทรงจริงผมยินดีบริจาคเงินให้เขาแล้วผมยินดีเป็นลูกศิษย์เขาด้วย
ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ส่งข้อความมาเพิ่มเติมได้นะครับนี่ก็มีเข้ามาเยอะ
เราลองไปสอบถามความคิดเห็นของคนที่เขาอยู่ในลักษณะของการที่มองเห็นแต่ไม่ได้เข้าไปแตะไม่ได้เข้าไปยุ่ง
แต่คำว่าร่างทรงอะไรพวกนี้ก็เหมือนว่ามันจะเกี่ยวกันอยู่
อันนี้ท่านที่เห็นเนี่ยเนี่ยคือนายกสมาคมวัยยาวัจกรแห่งประเทศไทยนะครับ คุณสุภพัฒน์พจน์นิติสสธรนะ
เขาก็ให้ความคิดเห็นนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเรื่องราวเกี่ยวกับร่างทรงองค์เทพเนี่ยมีเยอะ
แต่ปัจจุบันร่างทรงองค์เทพต่างมันปรับเปลี่ยนรูปแบบไปให้เข้ากับยุคสมัย
มีไลฟ์เฟซบุ๊ก มีแสดงอิทธิฤทธิปฏิหารด้วยวิธีการต่างนานา
หนักเข้าหน่อยก็ถึงขั้นแอบอ้างว่าเป็นพระมหากษัตริย์ในอดีตของไทย
เพื่อทำให้คนหลงเชื่อคือในวัดเนี่ยไม่มีอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้
พวกนี้ก็ไปอยู่ตามชุมชนตามบ้านอะไรก็ว่ากันไป
แต่มันมีความผิดในมุมของวัยยาวัชกรแห่งประเทศไทยที่เป็นนายกสมาคมเนี่ยนะครับ
เขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ เงินในวัดอะไรพวกนี้นะวัยยาวัชกรเนี่ยนะครับ
คุณสุภพัฒนพฤษบอกว่าเขาคิดว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
และทำให้ภาครัฐสูญเสียรายได้เพราะหากจะนับกันจริงแล้ว
การที่ไปเข้าทรงองค์เทพเป็นร่างทรงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่ง
เป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยแต่กลับมีรายได้ที่ดีจากการหลอกลวงประชาชน
ไลฟ์สด เข้าทรงอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ทรงแล้ว
ใช้ คนที่มาเข้าทรงอันเชิญเป็นบุรพกษัตริย์อันเชิญพระนเรศวรพระเจ้าตากสินมาอย่างนี้
อันนี้มันเกินไปฮะในมุมของผมเนี่ยผมมองว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลในประเทศนะครับแล้วก็มีคำพิพากษาดีกาเคยตัดสินไว้ว่า
การดูหมินหรือหมินประมาทบุรพกษัตริย์เป็นความผิด
เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พึงระมัดระวัง
อันที่สองก็คือในส่วนของการการไลฟ์สดการไลฟ์สดเนี่ยนะครับ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์
พฤติกรรมต่างและร่างทรงที่เกิดขึ้นในยุคหลังเนี่ยมันมันอาจจะเกินไปครับ
หาเงินกับศรัทธาของคนมันหาเงินง่ายไงฮะ
อย่างขายดอกไม้ทุบเทียนเวียนกันอย่างนี้
อย่างบูชาผ้าบูชาเหรียญบูชาอะไรของของร่างทรงอย่างนี้นะครับ
หรือทำนายทายทักอะไรต่างเนี่ยมันไม่มีต้นทุนเนี่ยฮะ
มันได้มาก็เป็นกำไรทั้งนั้นและไม่ต้องเสียภาษีด้วย
มันถึงได้เกิดขึ้นขึ้นเยอะไงฮะแต่ว่าเกิดขึ้นก็ว่ากันก็
อาชีพของท่านเพียงแต่ว่าอย่าให้มันเกินกรอบ
ให้ให้มันอยู่ในในข่ายที่คนเขารับกันได้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงเพราะว่าเดี๋ยววันจันนี้ละ
อัจฉริยะจะเอาเอกสารหลักฐานอะไรต่าง
ไปแจ้งความกับทางกองปราบเพื่อเอาผิดกับร่างทรงที่หลอกลวง

ก็ต้องดูปฏิกิริยาที่จะมีผลออกมาจากทางฝั่งของร่างทรง

คือถ้าถูกแจ้งความเนี่ยมันก็เป็นคดีขึ้นมาไง
ตำรวจท่านก็ต้องไปตรวจสอบแล้วว่าที่เขาแจ้งความมา

ร่างทรงคนอื่นที่เข้าข่ายหลอกลวง